อะไรเนี่ยเข้าของเก็บเสร็จแล้วจบ
จะแปลงฟันจะจะทำอะไรดีเนี่ย
ไม่มีคนช่วยอีกแต่ว่ากางเต็นต์แล้วนะ
แปรงฟันโอ๊ยจะไปทำงานอีกวันจันทร์

สวัสดีค่ะตอนนี้ดิฉันงงไปหมดแล้วนะคะ
เพราะน้ำเห็นไหมคะไหลมาเรื่อยแล้วนะคะ
ดิฉันก็จะอาบน้ำไปทำงานของก็เก็บแล้ว

คุณผู้ชมคะที่พูดแบบนี้อยากจะให้เตรียมตัวกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะอีสานบ้านเฮาเก็บของไว้ก่อนเด้อค่ะอย่าสิหาถ่ายอย่าสิหารอเด้อค่ะ
ฝนสิมาแล้วน้ำสิท่วมค่ะ
คุณผู้ชมตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศพร้อมกันนะคะ
โดยเฉพาะสิ่งที่เราเป็นห่วงไลออนร็อก
ตรวจสอบอย่างแรกค่ะภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ก้อนเมฆเต็มไปหมดเลยนะคะช่วงตอนบนของประเทศนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนรวมถึงภาคอีสาน
นี่คือลักษณะเมฆที่เกิดจากพายุไลออนร็อกนั่นเองนะคะ
ส่วนตัวดีนั่นแหละค่ะเขาเลยค่ะไลออนร็อกพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนาม
ลักษณะแบบนี้จะทำให้เกิดผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกจำไว้เลยนะคะ
วันนี้จะเริ่มมีฝนนะคะ ตอนเช้าฝนเริ่มที่ตรงไหน
บึงกาลหนองคายรวมถึงภาคเหนือเห็นไหมคะ
ที่เป็นจุดสีเขียวสีเหลืองสีส้มต่างนั่นแหละค่ะ
นั่นคือฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วงเช้าหลังจากนั้นช่วงบ่ายค่ะ
ฝนเริ่มเต็มพื้นที่แล้วจะเห็นไหมคะ
เริ่มมีปื้นสีเต็มแผนที่ประเทศไทยเลยนะคะ
และจะตกแบบนี้สลับกันไปไม่ว่าจะเป็นหนักหรือว่าเบานะคะ
ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องฝนที่จะเกิดขึ้นจากพายุไลออนร็อก

แต่ก็จะตกประมาณสองวันค่ะวันจันทร์กับวันอังคาร

แต่มาอีกแล้วค่ะพายุลูกใหม่ช่วงนี้นะคะ

มาช้าแต่มาถี่นะสำหรับพายุช่วงนี้นะคะ
คมปาซุนู่นค่ะก่อตัวแล้วนะคะ

และกำลังของเขาแรงสูงสุดเป็นพายุโซนร้อน
คุณผู้ชมและทิศทางของเขาจะพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนาม
ตอนนี้กำลังดูอยู่นะคะว่าจะพัดขึ้นตอนเหนือหรือว่าตอนกลาง
ถ้าเข้าตอนกลางของประเทศเวียดนามช่วงวันพฤหัสบดี
ปั้งมาเต็มค่ะฝนสำหรับภาคอีสานนะคะ
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องจับตามองนะคะ
เดี๋ยวดูทิศทางเขาอีกครั้งนะคะในช่วงวันพุธแล้วก็วันพฤหัส
สำหรับพายุคอมปาซุค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศแล้วเนี่ยนะคะ
ปริมาณน้ำที่เกาะเกร็ดนนทบุรีตอนนี้น่าเป็นห่วงค่ะ
ปกติแล้วเราไปเที่ยวเดินเกาะได้ช่วงนี้เดินไม่ได้แล้วนะคะ

หลังจากระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
จากภาวะน้ำทะเลหนุนสูง
เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนชาวบ้านและวัดวาอารามต่างๆทั่วทั้งเกาะค่ะ

แต่ว่าพระสงฆ์ก็ต้องเดินลุยน้ำออกมาบินทบาทในช่วงเช้าอะนะคะ
ลักษณะคือเหมือนปิดประตูขังตัวเองเลย

เพราะว่าน้ำท่วมจนมองไม่เห็นทางเท้า
กลัวว่าถ้าเดินไปเดี๋ยวจะตกไหลทางแล้วจะเกิดอันตรายได้ค่ะ

เศร้ามหาสารคามทั้งหลาย

อำเภอโกสุมพิสัยค่ะปลาน็อกน้ำ

ขายละกันขายทั้งตายแล้วและยังไม่ตายนะคะกิโลกรัมละยี่สิบบาท
แต่ที่ยังไม่ตายเนี่ยขายได้เยอะหน่อยกิโลกรัมละประมาณสามสิบห้าบาทสามโลร้อยอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าต้องตัดใจขายเป็นการเอาทุนคืนดีกว่าปล่อยทิ้งไปแบบนี้
โอ้ยลือโตนทั้งคนลือโตนทั้งปลาลือโตนทั้งเจ้าของตอนนี้
จักสีเห็ดอีกอย่างโอ้ย ข้าวของก็จะขนนะคะคุณผู้ชมน้ำก็จะอาบฟันก็จะแปรงงานก็จะไปทำค่ะคุณผู้ชม